ดูเหตุนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
สพแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะไปตรวจค้นยาเสพติด
ตำรวจเนี่ยถูกคนร้ายยิงบาดเจ็บไปนายหนึ่งนะฮะตอนนี้กำลังไล่ตามตัวอยู่นะครับ
เพราะว่าหนีขึ้นป่าขึ้นเขาไปเลยครับท่านผู้ชมครับตรงจุดนี้นะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจสพแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปตรวจค้นยาเสพติดในหมู่บ้านห้วยเต่าลู อยู่ตำบลสลวงอำเภอแม่ริม
คือที่เกิดเหตุลักษณะเป็นสวนลำไยสวนลิ้นจี่สวนส้มพวกนี้ฮะ
นี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือตอนที่ยิงตำรวจบาดเจ็บแล้วคนร้ายหนีไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็มาเพื่อตามไล่ล่าตัวคนร้ายนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องปฏิบัติการค้นหาต่อวันพรุ่งนี้นะฮะ
เพราะว่า มืดแล้วมันอันตราย นะฮะ ท่านดูภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามค้นหาตัวคนร้ายไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไปด้วยนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนที่มาตรวจค้นพวกสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดในหมู่บ้านห้วยเต่ารูตรงนี้เนี่ย
ตอนกำลังจะลงจากรถนะฮะหนึ่งในสี่ในกลุ่มเนี้ย ชักปืนขึ้นมาเป็นปืนลูกซองยิงใส่เจ้าหน้าที่เลยครับ ค่ะ
กระสุนเนี่ยถูกร้อยตำรวจรีธนงศักดิ์สะอาดเอี่ยมรองสารวัตรสืบสวนสพแม่ริม
กระสุนเข้าบั้นท้ายทางด้านซ้ายบาดเจ็บนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นนี่ฮะตำรวจที่บาดเจ็บที่ถูกยิงเข้าไปนะครับ
ชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่ไปตรวจค้นเรื่องของยาเสพติด ค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ต้องระดมกำลังมานะครับ
ภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พลโนตรีพิเชษจิระนันตสินนะฮะ
นี่ฮะท่านก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ
เพื่อจะติดตามสำรวจเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย

ในป่าในเขาเนี่ยรัศมีไม่น่าจะไกลไปจากจุดเกิดเหตุมากนัก
น่าจะไม่เกินสองกิโลเมตรไม่อย่างนั้นมันป่าลึกทั้งนั้น

พอมาถึงบริเวณนี้นะครับก็พบมีคนรวมตัวกันก็เลย
เข้าไปพิสูจน์ทราบปรากฏว่าวิ่งหนี วิ่งหนีก็เลยเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่เอ่อ
คนที่หลบหนีเนี่ย อยู่ รวมตัวกันก็พบมีกระสุนปืนนะครับ
แล้วก็ ภาชนะนะครับหีบห่อสัมภาระ นะครับ
ระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจตรวจสอบอยู่เนี่ยก็มีบุคคล ที่มาจากบน
บนเนินด้านด้านซ้ายนะครับ ก็ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงมาที่เจ้าที่ตำรวจ
นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมีการ ยิงตอบโต้กัน ล่าสุดผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ถอนกำลังแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่ายัง
จับคนร้ายไม่ได้แต่รู้ตัวแล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
ยืนยันว่ามีหนึ่งคนนะคะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน
ใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละและมีประวัติถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
มาแล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการวางแผนกันใหม่
แล้วก็ตอนนี้เตรียมรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับคนร้ายอยู่นะคะ